วันนั้นเธออุดหนุนฉัน วันนี้เธอลำบากฉันจะตอบแทนกับสังคม
ครับนี่ฮะ ร้านข้าวแกงละเวิร์กถ้าผมออกเสียงผิดขออภัยด้วยนะฮะ
อยู่ที่สมุทรปราการนี่ครับ เขาเหมารถพุ่มพวงคันนี้คันละหมื่นกว่าบาท
มูลค่าของบนรถเนี่ยไปแจกจ่ายอาหารตามชุมชน
ช่วยบรรเทาความเดือดร้อนจากผลกระทบของโควิดสิบเก้า
กับข้าวมาแล้วกับข้าวเนี่ยเสียงแบบนี้เราได้ยินชินนะ
รถพุ่มพวงเนี่ยคันนี้นะครับเป็นอภินันทนาการจากข้าวแกงละเวิร์กนะฮะ
ที่จังหวัดสมุทรปราการบรรทุกอาหารมาเต็มคันมีของแห้งมีของสด
มีเนื้อหมูไข่ไก่ปลาทูผักสดมากมายหลายชนิดโอ้โหเต็มไปหมด นะฮะ
เครื่องผัดฉาก็มีนี่ปลาทูโอ้ยทอดจิ้มเตาน้ำพริกกินนะ นะฮะ
ตระเวนแจกจ่ายให้ชาวบ้านนะครับชุมชนวัดราชโพทองอำเภอเมืองสมุทรประการ
แล้วก็ชุมชนวัดบางย่าแพรกที่ตะบนสำโรงใต้เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับชาวบ้าน
ทันทีที่ชาวบ้านทราบข่าวครับอุ้มลูกจูงหลานทยอยมาต่อคิวรับอาหารกันอย่างไม่ขาดสาย
นี่แหละครับแล้วเพื่อจะให้ของมันกระจายอย่างทั่วถึงก็ต้องกำหนดให้หนึ่งคนเนี่ย
เลือกเอาของกลับไปได้สามอย่างนะฮะไม่นานแป๊บเดียวนะครับรถแน่นๆแบบนี้หมดฮะ
นายพากรหรือว่าเต้ยอายุยี่สิบห้าปีเขาเป็นเจ้าของร้านข้าวแกงละเวิร์กนะฮะ
บอกว่า ปกติทางร้านเนี่ยทำข้าวกล่องแจกฟรีให้กับบุคลากรทางการแพทย์ตามโรงพยาบาลต่างๆอยู่แล้ว
รวมถึงผู้ได้รับผลกระทบ จากนั้นเนี่ยจึงคิดว่าทำยังไงจะช่วยในชุมชนที่เดือดร้อนได้
ไปเหมารถพุ่มพวงมาอย่างที่บอกไปไม่ใช่ย่อยนะคันหนึ่งในของวันนี้หมื่นกว่าบาทนะนะฮะ
แจกจ่ายให้พ่อแม่พี่น้องช่วยบรรเทาความเดือดร้อนนะครับแล้วไม่ได้ทำครั้งเดียวเลิกนะ
เขาบอกจะทำต่อไปต่อไปต่อไปจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้นพอคุณเอ้ย เยี่ยมจริงๆนะฮะมีน้ำใจจริงๆ
เรื่องราวดีเกี่ยวกับการแบ่งปันยังไม่หมดครับคุณผู้ชมครับ
และถือเป็นมิติใหม่ของการแบ่งปันโดยไม่สัมผัสมือลดการติดเชื้อ เออจริง
โอ้โหนี่ถ้าผมเป็นเด็กผมวิ่งเข้าไปเลยนะปุ้ยเอาอะไร

เหรอ ก๊อฟเอาอะไร ค่ะ เอาโปเต้
พี่เอาไว แต่อย่ากินแบบพี่นะไม่ดีเด็กนะ
เออมันอร่อยแต่ไม่ดีนะไม่ดีอย่าไปทำแบบพี่นะ
มาในรูปแบบรถเก๋งปันสุกครับที่รอบตัวรถจะมีขนมถุงกรุบกรอบมากมายหลาย
ชนิดขนมปังข้าวสารบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะนะครับติดไว้รอบคันเยอะแยะเลย
รถคันนี้จอดอยู่แถววิทยาลัยเทคนิคปทุมธานีเพื่อให้ที่ผู้ผ่านไปมาเนี่ยสามารถหยิบไปรับประทานได้
แล้วก็มีการแปะแผ่นกระดาษบนกระจกที่เขียนว่ารถปันสุกหยิบฟรีหยิบแต่พอเออนะฮะ
ดีจริงผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งนะครับนำภาพนี้มาโพสต์ไว้บอกว่า
ไม่ใช่เจ้าของรถหรอกแค่ผ่านไปเจอเห็นคนทำดีก็อยากชื่นชม
ไทยรัฐทีวีก็ขอชื่นชมด้วยละกันดีจริงๆนะ เออมีน้ำใจ ดีนะ
ดึงเบานะเดี๋ยวสีเขาหลุดนะ ขนาดนั้นเลย